ยังไง อยู่คนเดียวเหรอวันนี้งงมาก

ไม่รู้เรื่องก็แค่ดูในข่าว

สุวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

โคตรกะเพราค่ะ

เขาใช้วัตถุดิบนะคะประมาณสิบห้าชนิดอะ
ใบกะเพรานี้เขาบอกวันหนึ่งนี่เยอะมาก
กิโล รายได้ก็ประมาณวันละประมาณสองหมื่นอะ รายได้

เพราะว่าเราจะอยู่ที่โคตรกะเพราบายเตี๋ยวบางบานครับผม

มัน ไปแล้ว มันเลือก
มาแล้วครับโคตรกะเพราบายเตี๋ยวบางบาน
ร้านเด็ดริมทางย่านพุทธมนตรสายสาม
ที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องผัดกระเพรา
เพราะมีวัตถุดิบให้เลือกมากกว่าสิบห้าชนิด

ที่สำคัญเนี่ยราคาประหยัดประหยัดทั้งโคตรกระเพราเสิร์ฟแบบนี้
หรือจะเป็นสตอพริกแกงใต้ต้มยำเนื้อปลากระพง
ใส่ใบกระเพราหอมร้อนแบบนี้เขาก็มีนะ
ตามมาด้วยกุ้งคั่วพริกเกลือเผ็ดร้อนชา
และดอกขจรผัดปลาอินซีเค็ม เรียกว่าอร่อยให้เยอะ
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมทำไมคนถึงแน่นร้านตลอดทั้งวัน
เอาเป็นว่าตามเฮียป้องและน้องจ๊ะ
คือเดินเข้ามาแล้วอยากรู้ว่าทำไมเราถึงได้ตั้งชื่อร้านว่าโคตรกะเพรา
เพราะว่าเรามีกะเพราแบบหลากหลายชนิดให้ลูกค้าเลือก
ก็คือมันโคตรกะเพราแล้วเราก็มีกะเพราจานใหญ่ๆที่แบบรวมทุกอย่าง คือทำไมต้อง

คุณผู้ชมครับและที่เห็นตรงนี้เนี่ยก็คือสูตรลับของทางร้านนั่นก็คือพริกปั่นซึ่งประกอบไปด้วยพริกสี่
ชนิดมีทั้งพริกแห้งเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนและพริกขี้หนูเพื่อเพิ่มความหอม
ถึงพริกจินดาแดงจินดาเขียว
ผสมกับกระเทียมใบมะกรูดและพริกไทยสด
เพื่อไปทำผัดกะเพรากันแล้วล่ะครับ

จะมีอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อน เพราะตอนนี้ได้เวลา
ของช่วงริมทางสร้างเงิน

อร่อยยอดฮิตแถวย่านบางแค
ค่ะคุณผู้ชมร้านนี้รสชาติของก๋วยเตี๋ต้มยำน้ำแซ่บ

ที่สร้างยอดขายต่อวันถล่มทลายมาตลอดห้าปี
ความลับยอดขายดีมาจากวัตถุดิบหมูลอยตัวนี้

วัตถุดิบพร้อมแล้วไปล้วงสูตรกันเลยครับ
แล้วเราต้องมีการคัดเลือกวัตถุดิบยังไง
ร้านเราใช้จะเป็นช่วงสะโพกขาหลังแล้วก็อ่าเป็น
มันบดผสมเข้าไป แปลว่าหมูที่เราเลือกมาเนี่ยค่ะมันคือส่วนผสมที่พอดี ซึ่งทำให้มันเกาะกันเป็นแผ่นอะเริ่มเลยอันนี้ได้แล้วหมูผสมกันเรียบร้อย พอดี ไม่มีอะไรมากเลยไม่ซับซ้อน

มีครับ อะปรุงเลยใส่อะไรบ้างเอ่ย
เป็นซีอิ๊วขาวนะฮะซอสปรุงรส

อันนี้เป็นผงปรุงรส

น้ำมันหมูที่เจียวเองใช่
เป็นเคล็ดลับที่ทำให้หมูมันมีความนุ่ม

ผสมเสร็จต้องทิ้งไว้ไหมหรืออะไรอย่างนี้

เหมือนหมักไว้ชั่วโมงใช่แช่ตู้เย็นไว้
หลังจากหมักหมูสูตรเด็ดจนเข้าเนื้อก็ปรุงสุก
กับน้ำซุปเข้มข้นร้อนแบบนี้นี่แหละครับ

หมูปรุงรสของเราก็ลอยขึ้นมา
พร้อมให้เราไปปรุงน้ำยำแซ่บกันต่อแล้วล่ะครับ

หมูลอยหมูลอย ลอยเข้ามาเลย
น้ำตาลทรายครับ น้ำปลาของเรา ใช่
น้ำส้มสายชูพริกสวน พริกป่นของเรานี่คั่ววันต่อวัน อ๋อ
กระเทียมเจียวจากน้ำมันหมูของเรา
ถั่วของเราจะคั่วเข้มหน่อยตำหยาบหน่อย

หมูบาช่อนี่นะคะ
โอ้โหสีสันเป็นไงทุกคน

ธรรมดาอันนี้ที่สั่งมาคือต้มยำนะคะธรรมดา

อันนี้แบบพิเศษก็จะมีทั้งหมูเด้งหมูลอย
มีทุกหมูที่อยู่ในนี้ได้ค่ะ
พิเศษหกสิบห้าและจัมโบอันนี้นะคะ
หมูล้วนใช้คำว่าหมูล้วนก็ได้

แนะนำว่าให้ชิมก่อนแล้วค่อยปรุง
ตัวน้ำต้มยำของเขามันกลมกล่อมแล้ว
แล้วพอมันเป็นต้มยำมันมีถั่วคั่วลงไปด้วย
แล้วคือกัดคำไหนคุณก็จะได้หมูสับเข้าไปด้วยหมดเลย
เจ้าหมูลอยของเขาอะมันแบบ
สำหรับใครที่อยากจะมาลองความเด็ดความอร่อยความแซ่บนะคะ
ของก๋วยเตี๋ยวลุงเอสต้มยำหมูแบบสุดแซ่บ
บอกเลยว่ามาเวลาไหนก็ลูกค้าเยอะ
เพราะว่าร้านนี้ร้านเด็ดย่านบางแคร์จริงจ้า

เคล็ดลับดีจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำริมทางกันไปแล้ว

ล้วงสูตรเมนูเด็ดประจำร้านโคตรกระเพรากันบ้าง
จะเป็นยังไงอดใจรอสักครู่เดียวครับ

หรือเกิดจากอะไรอะคะ ใช่ความเจ้าชู้ของเขา

ที่ไปเจอแบบสี่แยกไฟแดงเลย

ว่าเปิดมาคนที่นั่งข้างไม่ใช่เรา
เขากินข้าวกับผมมื้อแรกเนี่ยผมก็ดีใจแล้ว

งานก็แย่หนี้ก็เยอะ
รถก็จะเดินยุดอะไรเงี้ยผมก็

ก็คือผมตัดสินใจไปนั่งอยู่ตรงสารา
อยู่พักนึง
ก็คิดว่าจะไปโดดน้ำคลองตรงนั้นดี

วันนี้เราอยู่กันที่ร้านโคตรกะเพราบายเตี๋ยวบางบาน
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะบุกครัวเปิดเคล็ดลับเมนูเด็ดของร้านโคตรกะเพรา
จะมีวัตถุดิบอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันต่อเลยครับ
วันนี้เราจะทำเมนูโคตรกะเพราที่บอกว่าวัตถุดิบสิบห้าอย่าง
ก็จะมีอันนี้ครับเป็นหมูสับหมูชิ้นเนื้อเป็ดสดแล้วก็ไก่
มีหมูกรอบมีเบคอนหมูทอดกุ้งหมูเปื่อยไส้กรอกปลาหมึก
หอยแมงผู้นิวซีแลนด์แล้วก็ท้องแซลมอน

จัดเต็มจัดหนักเลย อันนั้นคืออะไรอะเฮีย น้ำมัน
เฮียไม่ซื้อ ทำเอง ไม่ซื้อ ทำเอง

เดี๋ยวเราใส่พริกก่อนเลยขั้นแรก เตรียม ตัวฉุนใส่พริก ก่อนเลย
ใช่ต้อง ให้มัน ต้องให้ต้องให้มันให้มันฉุนเพราะหอมมากเพราะเมื่อกี้เราได้

มีลำดับขั้นการใส่ไหมครับ มีมีดิ
หมูชิ้นเนี่ยสุกยากหน่อยก็ใส่ก่อน

หมูสับครับ

หมูเปื่อย หอย ชุบปลาหมึก หมูเปื่อยลูกปลาหมึกครับแล้วก็ท้องท้องแซลมอน

โดยปกติทานได้กี่คนครับเฮีย
ก็สองถึงสามจะมีเครื่องปรุงนะครับ
มีน้ำตาลนิดหน่อยเพื่อให้มันดอบ
น้ำมันหอย น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว

น่ากินมากเลยอะเฮียน่ากินเนอะ

โคตรกะเพราครับ ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เท่านั้น

เดี๋ยวจะให้เฮียไปทำให้อีกสองเมนูก็คือ

ชั้นพริกแกงใต้ผัดสตอนะครับ
เครื่องปรุงก็จะมีพริกแกงนะฮะ

น้ำมันหมูนี่ หอมอะหอมอร่อยทอดสามชั้น ต่อไปก็เป็นพริกแกงเลย ตามด้วยเครื่องปรุงรสมีน้ำตาลน้ำตาลทรายนิดหน่อย
แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย เนาะ น้ำซุปนิดนึง
เพื่อให้มันละมุนละมุนหน่อยนะ ต่อไปเราก็ต้องใส่สตอ
เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราคือสตอ
ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าซอยสตอก็จะสุก ได้พอดี
นี่แหละนี่แหละหมูสามชั้นนี่ครับผม
อันนี้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท และนี่ก็คือเมนูสตอผัดพริกแกงใต้
เห็นแล้วก็น้ำลายไหลเลยล่ะครับต่อไปพี่ออยก็ใจดีใจดี
เปิดสูตรลับกับเมนูต้มยำเนื้อปลากระพงใส่ใบกระเพรา
จะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงอะไรบ้างตามพี่ออยไปต่อกันเลยครับ
ก็เริ่มเลย เป็นน้ำสต๊อกนะฮะที่เราเตรียมจะเตรียมไว้
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอ่าตามด้วยนี่นะครับอ่า
ให้น้ำเดือดหน่อยก็ใส่ชิ้นปลาที่เราเตรียมไว้
ใส่เห็ดนะเห็ดเห็ดอะไรก็ได้ที่เราชอบ
การปรุงรสเราก็จะปรุงในนี้ในชาม ไม่ปรุงในหม้อน้ำปลานะครับ
มีพริกสวน อันนี้คือใบกะเพรานะครับ ที่นี่จะเน้นนิดนึง
เป็นน้ำใสใบกะเพราปลาต้มยำก็พร้อมแล้ว
แล้วก็ตามด้วยนี่เลย
ผักชีฝรั่งมีใบกะเพราด้วยผักชีฝรั่งด้วย
พริกนี่ครับสูตรสำเร็จต้มยำปลากระพง
ในราคาที่ร้อยสี่สิบบาท ต้องบอกว่าสีสันเนี่ยน่าทานมากมากเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะจะลิ้มลองเมนูเด็ดประจำร้าน
โคตรกะเพราใบเตี๋ยวบางบานส่วนรสชาติจะได้ขนาดไหน
ตามไปชิมกันเลยครับ เดี๋ยวหนูชิมเมนูแรกก่อนก็คือ
เมนูโคตรกะเพรา โคตรกะเพรา
เป็นอะไรที่อร่อยมากทุกคนครับมีความแบบว่ากลิ่นของพริกชัดเจน
กลิ่นของกะเพรานะคะที่เป็นกะเพราไทยของเรานะคะ
แบบกลิ่นขึ้นมาในจมูกเลยแล้วก็รสชาตินะคะกลมกล่อมแบบว่า
กำลังเผ็ดแบบจัดจ้านนิดพอดี
กินแล้วให้เตะจมูกคือพริกเลยที่เขาคั่วสี่ชนิด
แล้วก็ไม่ได้เผ็ดจนแบบทนไม่ได้กำลังดี
ที่สำคัญตบท้ายด้วยกลิ่นใบกะเพราที่มันตามฉลุขึ้นมา
แล้วราคาแค่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทต้มยำ

อืมมะนาวเตะจมูกมาเลยพัวเลย

จัดจ้านในย่านนี้สุด ร้อยสี่สิบ

จัดจ้านเป็นรสชาติของต้มยำมีกลิ่นของมะนาว
มีความแบบใบกะเพรามานิด
ผัด ดอกขจรกับปลาเค็ม สิ่งนี้คือ

ผัดกับปลาอินซีนะคะที่แบบเค็มนิดนะคะ
อร่อยมากๆทุกคนนะคะรสชาติกลมกล่อมนะคะ
แล้วก็รู้สึกว่าตัดกับความเผ็ดอื่น
ในราคาแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง

เกลือพริกแล้วก็เหมือนมีกลิ่นไหม้นิดนิดหน่อย

คือกระเทียมเนี่ยกำลังพอดี

หอมนิดแล้วก็บวกกับแบบว่าพริกแห้ง
กุ้งเขาแบบว่าไม่แห้งจนเกินไป

ราคาแค่ เอาละ ร้อยห้าสิบบาท

บนโต๊ะกับร้านข้อกะเพราใบเตี๋ยวบางบาน
ร้านเด็ดริมทางที่ไม่ธรรมดากันไปแล้ว
ต่อไปก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะ
จะเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตพี่ออยและพี่เลิฟ

ที่จับมือกันสู้ชีวิตจากการขายเสื้อผ้ากลางตลาดนัด
แต่ก็มาเจอมรสุมชีวิตคู่
เพราะพี่เลิฟแอบไปกิ๊กกับลูกค้า
ทำให้บ้านแตกเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย

พี่อยู่ครอบครัวเราแตกเลยบ้านเราแตกเลย
คือเกิดจากอะไรอะคะ ความเจ้าชู้ของเขา
ก็มีลูกค้านี่แหละขายเสื้อผ้า
เอาลูกค้าลูกค้าที่ซื้อเสื้อผ้าเรา ใช่

นักหนา เออนักหนาเขาอะ
ไปไปไปรับหรือไปส่งอะไรกันสักอย่าง

แต่ว่าเปิดมาคนที่นั่งข้างไม่ใช่เรา

แป๊บเดียวโทรเข้ามาหาแล้ว ขนลุก สมองบวม ขนลุก
สมองบวมเลย เออวันพอรู้ปึ้งอย่างเงี้ยพี่เลิฟ
แบบ feel ไหนระเบิดเลยหรือว่า ตอนที่โมโห ก็มีระเบิด ก็แบบว่า

ก็มีมีมีบ้างมีบ้าง แล้วมีสักแวบที่แบบไม่เอาแล้วกูจะเลิกเลย

เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ได้ไปถึงไหนอะไรกันอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกอะงั้นคิดดูแล้วกันว่าจะเอายังไง
มันเกมแล้ว เรื่องมันจบแล้ว มันเกม

ตอนนั้นเราในบ้านเรายังปกติอยู่ไหม ก็แย่
แยกนอนเลยก็บอกว่าไปทบทวนแล้วกัน

บ้านมันก็มันค่อยมีความสุขก็ไรหรอก

ไม่มีการมาคุยกันอะไรกันมากมายเหมือน

แล้วแยกกันอย่างนั้นอยู่นานไหมครับพี่ นาน

เขากินข้าวกับผมมื้อแรกผมก็ดีใจแล้ว

เขาก็คือบอกเราหมดอะไรอะไรยังไง

คือน้ำหมดหม้อตั้งแต่เที่ยงก่อนเที่ยงอย่างนี้

ก็ประมาณแสนเดียวเองหนึ่งแสนบาท

ก็ดีมาเรื่อยเราก็เลยเพิ่มเมนู
กว่าจะเบื่อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ก็มาเป็นกะเพรา
ซึ่งเฮียเขาก็มีฝีมือในการทำกับข้าว
ตอนแรกผมก็ขายแค่กะเพราหมู

ลูกค้ามามา request ไปว่าเฮ้ยเฮียมิข้าวข้าวกิน เบคอนแค่นั้นเอง
ไม่พอเราทำอะไม่มีไม่มีปลาหมึกเหรอไม่มี

ซื้อโลสองโลหมดก็หมด ลองดู

ทุกวันนี้สั่งปลาหมึกล็อตหนึ่ง ยี่สิบโล ยี่สิบโล
หนี้ที่เป็นล้านอะเฮีย ใช้หมดภายใน อ่า

เรียกว่าด้วยความขยันและสู้ชีวิตของพี่ออยและพี่เลิฟ
ทำให้ปลดหนี้ได้สำเร็จจากเมนูเด็ดนั่นก็คือ

แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวความเชื่อของพี่ออย
นั่นก็คือชานหมากจากหลวงปู่ทิม
ถือเป็นเครื่องลางที่มีลักษณะเป็นลูกอมจากชานหมาก

ด้วยความศรัทธาจากความเชื่อที่ว่า
เมตตามหานิยมเจริญลาภผลแคล้วคาดเสนียดจันไร
โดยท่านตั้งใจให้ลูกหลานที่ได้บูชากลายเป็นเศรษฐี
ตามความเชื่อนั่นเองล่ะครับ
เคยเคยขออะไรแล้วแล้วรู้สึกว่าเออได้ไหมคะ
เรียกว่าขอเลยขอให้ขายดีเพราะว่าค้าขาย
ก็ต้องการที่มัน ขายดี ไม่มีอะไรมาติดขัด ลูกค้าเยอะ ผมก็ถือว่า ขายดี อะไรอย่างเงี้ย ไม่ติดขัด

มีบูชารูปใช่ค่ะ

ก็นี่แหละไว้ยึดเหนียวจิตใจไว้เราแบบ
ให้เราแบบค้าขายดีราบรื่นกิจการรุ่งเรืองอะไรอย่าง รูปนั้นก็เป็นคนเดียวกันนี่แหละ และภาพได้มายังไงคะลูก ก็นี่
แหละพี่เอ่อที่เคารพเนี่ยแหละเขาก็ให้มา เป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นกำลังใจแหละใน
การทำงานที่แบบ บางทีเราต้องเจออุปสรรคบ้างท้อบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับพี่เลิฟแล้วก็เฮียออยของเราก็คือ ครับ อืม
รสชาติของอาหารคุณภาพของอาหารแล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้

หรือว่าใครที่กำลังท้อในชีวิตอะไรอย่างนี้

อย่างงกของ ถ้าเราขายของคุณภาพดีอะเนาะ

คือลูกค้ามากินแล้วอาศัยความบอกต่ออย่างนี้

ถ้าคุณภาพดีสักอย่างแล้วว่าเราอยู่ได้
ค่ะ จริงใจกับลูกค้าค่ะ
จากของขาวที่เข้าถึงง่ายอย่างกะเพรา
เราก็ขอมาต่อกันที่ของหวานกันบ้าง
กับร้านขนมหวานอรวรรณ

ที่ขายดีจนต้องปั้นเร็ว
ร็ว โอ้ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าล่ะครับเนี่

มือปั้นบัวลอยประจำร้านกันดีกว่า
ว่าทำไมต้องปั้นด้วยความเร็วสูงแบบนี้

มีมีพี่มันก็มีบ้าง
ก็ปั้นเร็วสักขนาดนี้นะ
แบบนี้ฝึกนานไหมล่ะครับเนี่ย
ปั้นมา สิบห้า ปีแล้วพี่เป็นความชำนาญค่ะ
ปั้นมาตั้งสิบห้าปีแล้วล่ะครับเนี่ย
งั้นขอท้าน้องโบดูดีกว่าว่าหนึ่งนาทีเนี่ย

หนึ่งนาทีได้หนึ่งร้อยห้าเม็ดค่ะ
โอ้โห เป็นร้อยเม็ดเลยล่ะครับเนี่ย
แบบนี้วันหนึ่งใช้แป้งเยอะขนาดไหนกันล่ะครับ
ก็ถ้าหนาวจัดๆเลยก็ สิบสี่สิบห้า โลค่ะ

แล้วต้องยืนปั้นแบบนี้นานหรือเปล่าล่ะครับ
ตั้งแต่ห้าโมงพี่ห้าโมงยันสองทุ่ม

ซึ่งพอปั้นเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อล่ะครับ

พอเวลาสุกแล้วเนี่ยแป้งมันก็จะลอยตัวขึ้นมา

เพราะว่าให้แป้งรัดตัวเพื่อความเหนียวนุ่ม
แสดงว่าที่ร้านเนี่ยต้มแป้งแยกกับน้ำกะทิเพราะอะไรล่ะครับ

ใช่ค่ะเราก็เลยแยกกัน
เวลาตักให้ลูกค้าก็จะคือเราก็จะใส่ถุง

แล้วความอร่อยของบัวลอยที่ร้านเราอะค่ะ

เลยใช่ค่ะความเข้มข้นของกะทิความหวานมันเนี้ยค่ะ

ถึงว่าทำไมทำไมลูกค้าถึงได้ติดใจว่า
แต่เห็นแป้งมีหลายสีเนี่ยทำมาจากอะไรบ้างล่ะครับ
จะมีข้าวเหนียวดำแล้วก็แป้งใบเตยแป้งอัญชัน

ก็เรียกว่าใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติจริงนะครับ
ซึ่งนอกจากจะปั้นเร็วแล้วรสชาติก็ยังดีอีกด้วย
ไม่เชื่อลองฟังจากปากลูกค้าดูดีกว่าครับ

ยืนยันความอร่อยกันไปเลย
แล้วนอกจากนี้ที่ร้านเนี่ยยังมีอะไรขายอีกบ้างล่ะครับ
มีทับทิมกรอบค่ะ แล้วก็มีถั่วเขียวมันต้มข้าวเหนียวดำ อ่า

ใส่ไข่สามสิบค่ะไม่ใส่ไข่ยี่สิบห้าบาท อ่ แล้วขนมอย่างอื่นนะคะ

บาทหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวมันต้มมะชิมกรอบยี่สิบห้าหมดเลย
มีขายหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย
แล้วน้องโบมาช่วยคุณแม่ปั้นบัวลอยแบบนี้ได้ยังไงครับ

พอนั้นปุ๊บแม่ไม่มีคนช่วยเราก็ต้องออกมามาช่วยเขา
งั้นเรามาคุยกับคุณแม่บ้างดีกว่าว่าเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้ว

สี่สิบค่ะ สี่สิบปีแล้วล่ะครับ
แบบนี้คุณแม่เนี่ยสอนเทคนิคการปั้นให้กับน้องโบหรือเปล่า

อ้าวแล้วตัวคุณแม่เองปั้นเร็วหรือเปล่าล่ะครับ
เมื่อก่อนปั้นเร็วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่
ก็เรียกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของน้องโบเขาละกันนะครับ
แบบนี้ใครอยากชิมบัวลอยมาได้ที่ไหนล่ะครับ
โอ้แม่บอกไม่ถูกอะสิไอ้ข้อนี้ต้องถามน้องโบ
น้องโบช่วยแม่หน่อยครับ
ร้านตั้งอยู่หน้าวัดลงช้างนะคะ ถนนเขางูค่ะ
แวะเข้ามาได้นะคะ ร้านเปิดห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มค่ะ
จากขนมหวานที่มีดีทั้งความเร็วและความอร่อย
เราก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศไปชิมอาหารเหนือลำกันบ้าง
กับอีกหนึ่งร้านที่แทบจะเรียกว่ายกภาคเหนือมาไว้ที่กรุงเทพ
ซึ่งจะเป็นร้านไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่ที่ซอยกรุงเทพกรีธาสี่
เพราะว่าจะมาตามหาร้านอาหารเหนือแบบดั้งเดิมแต๊เลยเจ้า
เหมือนยกจังหวัดลำพูนมาตั้งเอาไว้ที่นี่เลยคุณผู้ชมกับร้านเฮือนแม่วอน
เขาบอกว่าร้านนี้มีเมนูเด็ดดั้งเดิมก็คือข้าวกั้นจิ้น
ขายได้วันละเป็นร้อยห่อคุณผู้ชม ยอดขายต่อวันหลักหมื่นนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา
ตามไปเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกับร้านนี้เลย นี่ค่ะเฮือนแม่วอนเจ้า
มาแล้วครับเฮือนแม่วอนร้านอาหารเหนือสูตรจากจังหวัดลำพูนบนถนนกรุงเทพกีทา
ร้านนี้เนี่ยเปิดมานานกว่าเจ็ดปีมีเมนูเด็ดนั่นก็คือ
ข้าวกั้นจิ๋นหรือข้าวเงี้ยวเป็นอาหารไทยภาคเหนือ
มีลักษณะเป็นข้าวสวยคลุกกับเลือดหมูสดห่อในใบตอง
นำไปนึ่งจนสุกบางสูตรเนี่ยไม่ใส่เนื้อสับ
แต่ใส่เลือดคลุกเคล้ากับข้าวอย่างเดียว
มักนำมารับประทานกับน้ำมันกระเทียมหอมแดงแตงกวา
และพริกทอดนั่นเองล่ะครับและก็ยังมีจิ้นส้มหมกไข่
ลาบหมูคั่วหรือจะเป็นแกงหน่อไม้ใส่น้ำปู
เหนือแต่แต่ก็มีนะครับ
เอาเป็นว่าตามน้องใบตองไปเปิดสูตรลับกันเลยครับ
มาละเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าทำอะไร
กันอยู่คะเนี่ย ทำเตรียมทำน้ำพริกหนุ่มเจ้า
ก็คือแม่ทำสดๆเลย แล้วอันนี้พี่นุ๊กทำอะไรคะ ค่ะ แกะหอมแดงครับก็เตรียมทำน้ำพริกหนุ่มนี่แหละครับ และนี่คือหน้าตาของพริกหนุ่มใช่ไหมแม่ อันนี้คือแบบสดใหม่เลยนะคะคุณผู้ชมมาดูกันว่าที่ร้าน ใช่เจ้า ใช่
เนี่ยมีเมนูอะไรที่เป็นอาหารเหนือ
ขายบ้าง ดูจากป้ายแล้วคือ ไม่ไม่รู้จะถามยังไงดี เพราะมันเยอะมาก แต่ว่าเมนูที่ขายดีที่สุดคือข้าวกั้นจิ้น ภาษาเหนือนี่จะเรียกข้าวกั้นจีน จีน ข้าวกั้นจีน เลย ยังไงคะ ข้าวเงี้ยว มันมันเรียกได้สองอย่าง ก็คือมีอีกชื่อหนึ่งคือข้าวเงี้ยวครับ
คืออะไรอะคะ เอาข้าวสวยเนี่ยครับเอามาคั้นกับเลือด โอเคแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาห่อ ใช่ครับ
ห่อใบตองนึ่ง ใช่ครับผม แล้วก็ไปนึ่ง แล้วทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเหนือในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ ผมมาทำ

อ๋อ ค่ะ ก็เลยเปิดร้านอาหารเหนือในกรุงเทพเลยเพราะว่าในกรุงเทพมันหาทานยากแล้วแม่ก็ เป็นแบบคนพื้นเมืองที่ทำอาหารแบบดั้งเดิมด้วย ไหนๆก็ไหนๆแล้วหนูบุกมาขนาดนี้ขอเข้าครัวกับแม่เลยนะอยาก ดู เมนูข้าวกั้นจิ้นเนี่ยของร้านเฮือนแม่วอนเนี่ย ครับก็เลยเริ่มทำ อาหารเหนือ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ไล่เลย ครับ

เขาบอกว่าที่นี่เป็นสูตรดั้งเดิมเลยไป
เข้าครัวกันนะแม่นะ ได้ ไปค่ะ

ไปเปิดสูตรลับการทำข้าวกั้นจิ๋นหรือข้าวเงี้ยว
ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่ร้านเฮือนแม่วอน
เขาใช้วัตถุดิบที่สดใหม่และทำเองทุกขั้นตอน
แต่จะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อน
ติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
ก็จริง ๆ มันเริ่มด้วยการที่เรา
รู้จักผู้หญิงคนหนึ่งจากที่ทำงานนี่พอคบกันได้สักพักหนึ่ง
ก็เขาก็บอกว่าเขาท้องเนาะ

จุดที่มันพีคที่สุดที่เรารู้ว่าเราไม่ได้คืนก็คือณตอนนั้นคืองวดรถผมเนี่ยก็คือเข้างวดที่สาม
แล้วแบงค์บอกว่าจะมายึดรถแล้วจนผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วเขาจะมายึดรถแล้ว
แล้วตัวเขาเองเขาก็บอกว่า พ่อเขาที่ถูกยิงเสีย
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเฮือนแม่วอน
อาหารพื้นเมืองเหนือในซอยกรุงเทพกีธาสี่สิบ
ต่อไปก็ได้เวลาที่แม่วอนจะไปเปิดสูตรลับการทำเมนูข้าวกั้นจิ้น
หรือข้าวเงี้ยวจะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ
เราต้องทำอะไรก่อนผัด ไม่ต้องผัดค่ะ
เอากระเทียมมาลงแค่กลิ่นเจียวกระเทียมอะก็ชนะแล้วทุกคน
เจียวให้เหลืองหอม เจียวให้เหลืองแล้วก็เดี๋ยวหมูลง
ใส่หมูลงไปแล้วก็เอาไปผัดกับกระเทียมที่เจียวแบบนี้นะคะ เจ้า
และผงปรุงรสนะคะ แม่จะเทแล้วนะคะ
โอเค นี่นะคะ คือพอใส่ปุ๊บคลุกได้เลยเหรอแม่ ใส่เลือดได้เลยเหรอ อ๋อนี่คือเลือดหมูสดสดนะ ค่ะ คลุกได้เลย ใส่เลือดได้เลยค่ะ สดเลยค่ะแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้า
เราทำอย่างนี้ถูกไหมแม่ แล้วก็ ถูกค่ะ
ตักข้าวใส่นะ อย่างนี้นะ มุมไหนดีอะหนูหามุมไม่เจอแล้ว ข้าวใส่เลยค่ะ ค่ะ
นี่แหละค่ะ อย่างนี้เหรอป๊าบ อ่าป๊าบถูกไหมแม่ แล้วก็ ค่ะ

ป๊าบอุ้ย อุ้ย ไม่กัดเลยค่ะ โอ้สวยสวย
กดแรงๆกดแรงๆโอเค
สวยงามมาก

ก็คือต้มน้ำไว้เลยต้มน้ำไว้เลย
เปิดเล ย เสร็จแล้วค่ะ เปิดเล ย ร้อนๆเลย

น่ากินมาก
แต่ว่ายังไม่หมดยังมีอีกหนึ่งเมนูขายดี

เดี๋ยวให้แม่เปิดสูตรจิ้นส้มหมกไข่เลยจ้า

ไปเปิดสูตรลับการทำเมนูจิ้นส้มหมกไข่
จะมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ
ตอนแรกก็จะใส่กระเทียมเลยนะเจ้า

ข้าวเหนียวที่จะเอาไปล่างน้ำก่อนนะเจ้า

นี่จะเป็นผงปรุงรสนะเจ้า
อันนี้จะเป็นหนังที่ต้มแล้วนะเจ้า

คลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็มักไว้สองคืน
พอพอทำเสร็จแล้วก็ใส่ถุง
แล้วก็เราเอาวางไว้ในอุณหภูมิปกติเจ้า

ใบตองนี่จะทำให้กินหอมนะเจ้า
แล้วก็จะใส่แหนมลงไปนะเจ้า
ใส่ไข่ลงไปค่ะ
ใส่ไข่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาประมาณสิบนาทีนะเจ้า

และจิ้นส้มก็สามารถนำมาทำได้หลายเมนู

เรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่สามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนูเลยล่ะครับ

จะไปชิมความอร่อยของเมนูอาหารเหนือแต๊กันละเจ้า
มาค่ะหลังจากเปิดสูตรเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลามาชิมกันแล้วนะคะ
นี่ค่ะข้าวกั้นจิ้นห่อละเท่าไหร่คะ

ม อืมมันหอม
มันจะมีความหอมของกระเทียมเจียว

ต้องแบบไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลย

มีความกรึบของหนังหมู

ล้ำขนาด อ่าล้ำขนาดเจ้า

อืม

ใช่ครับต้องโรยกระเทียมเจียวกับพริกคั่ว

แกงหน่อไม้ใส่น้ำปูครับ

ตักก็คือเจอแต่หน่อไม้หน่อไม้เต็มไปหมดเลยคุณ

แล้วก็ใส่น้ำปูอย่างนี้ใช่ครับผม

น้ำปูมันจะมีความหอมหอมนัวใช่ครับ
ปลาร้ามันจะเค็มกว่า ใช่ครับผม

ยำจิ้นไก่ครับ เท่าไหร่เอ่ย

ใช่ครับก็จะหอมพริกลาบ นี่หอมมากเลยนะ
ถามว่าเผ็ดไหมเผ็ดนะมันมีความเผ็ดร้อน
อร่อยนะทุกคนแล้วหัวปลีมันไม่ฝาด

เพราะว่าตอนนี้จะทานต่อแล้วค่ะ

อิ่มอร่อยกับเมนูเหนือแต๊จากร้านเฮือนแม่วอนกันไปแล้ว
ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่นุ๊กที่อดีต
เคยอยู่ในจุดต่ำสุดของชีวิต
เคยโดนผู้หญิงหลอกจนหมดตัวถึงขั้นคิดลาโลก
แล้วอะไรทำให้พี่นุ๊กสู้จนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
แต่ว่ากว่าจะยิ้มได้กว่าจะมาเป็นร้านนี้สวยงามแบบนี้
ชีวิตก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะนะคะ
ขอย้อนไปนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตบ้าง
ถึงขั้นว่าแบบจะคิดสั้นมาแล้วด้วย

ก็จริง ๆ มันเริ่มด้วยการที่เรารู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง

พอคบกันได้สักพักหนึ่งก็เขาก็บอกว่าเขาท้องเนาะ
ตัวเขาเองเขาบอกว่าพ่อเขาเหมือนเป็นคนมีหน้ามีตาหน่อยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่สามารถให้พ่อรับรู้ได้ว่าตัวเองท้อง

ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาท้องจริงไหมด้วยถูกป่ะ

ซึ่งก็คือเขาบอกมาแต่คืออาการแพ้ท้อง
ทุกอย่าง มันเกิดขึ้นซึ่งแม่อยู่ด้วยก็มี
เพราะว่าช่วงท้องสามเดือนแรกก็มาอยู่ที่บ้าน
พอเขากินอะไรไม่ได้แล้วเขาก็อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย

ช่วงระยะประมาณช่วงสองสามเดือนแรกอะครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันไปสักประมาณสักสามเดือน
ทีนี้ตัวพ่อเขาเองก็เหมือนไป
ไปกู้แบงค์เพื่อที่จะทำปั๊มน้ำมันอีกที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นที่ของเขาเอง แต่ ค่ะ
ก็คือให้ด้วยความรักความเชื่อใจ
ก็หลักหมื่นนั้น ก็คือให้ด้วยความรักความเชื่อ ใจ ใช่ ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาก็คือ
แม่ของลูกณตอนนั้น ตอนนั้นนะ
พอถึงก้อนสุดท้ายที่พี่นุ๊กบอกคือ

คือป้าผมเนี่ย ก็คือพี่สาวแม่ เขาขายรถ ค่ะ อืม
ซึ่งผมยังจำได้ว่ามันมันเป็นวันงานแต่งหลานสาวผมพอดี
ก็คุณป้าก็เอาเงินมาให้ผมก่อน

ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกผมว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาเคลียร์ให้
ขายข้าวโพดช่วงประมาณมีนาถึงจะคืน
พอทีนี้มันใกล้เดือนมีนามาแล้วก็ไม่มีวี่แวว
จุดที่มันพีคที่สุดที่เรารู้ว่าเราไม่ได้คืนก็คือ
ณตอนนั้นคืองวดรถผมเนี่ยก็คือเข้างวดที่๓

จนผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วเขาจะมายึดรถแล้ว
แล้วตัวเขาเองเขาก็บอกว่า

เดี๋ยวเขาจะไปเอาเงินหน้าศพเหมือนเงินที่เขามาใส่ซองอะไรนู่นนี่นะมาให้เรา

ผมก็ตามตามตามจนสุดท้ายคือไม่ได้
นั่งอยู่เฉยแบบมันไม่รู้จะไปทางไหนทำอะไร
ไม่รู้ยังไงเพราะว่ารถก็จะโดนยึดอะไรเงี้ยเราก็ณ
ตอนนั้นเราก็ยังเด็กอายุแค่ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเราก็ มัน มันวุฒิภาวะเราก็ต่ำ เออมันมืดเลยอะ
ด้วยอารมณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เครียดแล้วก็ไม่รู้จะยังไงกับตัวเอง
งานก็แย่หนี้ก็เยอะรถ ก็จะเดินยุดอะไรเงี้ยอืม
ผมก็มันมีวันที่ผมเซก็คือผมตัดสินใจไปนั่งอยู่ตรงสารา
อยู่พักนึงก็คิดว่าจะไปโดดน้ำคลองตรงนั้นดี
คือมันมันมันตีรวนในหัวคือเราก็ไม่ไม่รู้ว่าจะยังไง
สุดท้ายผมก็คิดว่าเหมือนทิ้งแม่กับพ่ออย่างนี้
เราก็เลยตัดสินใจโทรหาแม่เขา
มันก็เลย พีคแล้วก็โป๊ะแตกเลยว่า
เขาไม่ได้ไปงานศพพ่อเขาไม่ได้เสีย
อ้าว อารมณ์ประมาณนี้ครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาเราติดต่อเขาได้ไหม?

เขาหายไปเองพร้อมกับท้อง

เขาบอกว่าคือช่วงที่เขาไปดูแลพ่อเนี่ย แท้งลูกอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาท้องจริงไหมด้วยถูกป่ะ

ครอบครัวผมกับแม่กับป้าก็ต้องมีปัญหาทะเลาะ
ผมก็ต้องไปทะเลาะกับลูกชาย ป้า อะไร อย่างเงี้ยอืม อืมเพราะเรา
เขาก็ไม่โอเคเพราะว่าเขาก็ต้องไปดาวน์รถใหม่
นู่นนี่นั่นก็กลายมีปัญหากันหนักมาก ค่ะ
สุดท้ายก็คือต้องเอาที่ของพ่อ ไปจำนอง

ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไง

เรารู้ไหมว่าเขามีเรื่องอะไรอยู่ในใจที่ไม่บอก
เห็นหน้าเขาแล้วก็โอ้โหดีใจมาก

ไห้เลยค่ะก็กอดเขาอย่าไปทำอย่างนี้อีกนะ
ความรู้สึกตอนนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
ไม่เป็นไรช่างมันแม่จะอยู่ข้างนะ
แล้วก็ เดี๋ยวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแม่ก็จะจะสู้ไปกับเรา

คือคำนี้มันแบบสะเทือนใจมากเลยนะ
มันก็เป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจยืมเงินเพื่อนครับ
คนละสี่ห้าร้อยเพื่อไปทำเคาน์เตอร์อันหนึ่ง
ก็เริ่มมาขายข้าวซอยน้ำเงี้ยว

ขายวันแรกเป็นยังไงรายได้ดีไหม?
เปิดที่กรุงเทพกีฬาไปประมาณสัก สามสี่ เดือนค่ะ
ขายได้วันละพันสองพันอะไรอย่างเงี้ย

ก็พอดีไอ้ที่ที่เราเช่าครับไอ้วันละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
มันมีพื้นที่ข้างๆซึ่งเขาทำเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว อ๋อ
แล้วเขาเหมือนจะไปไม่ค่อยได้
ผมก็เลยตัดสินใจ ขอคุยกับเจ้าของที่ว่า
เพื่อที่จะเริ่มขยับขยายทำทำร้านอย่างเงี้ย
ก็คือพออยากได้ที่ที่มันเป็นร้านจริงมันก็ต้องใช้ทุน

นอกระบบโอ้กู้มาเยอะไหม หลักแสน ร้อยละยี่ใช่ครับ น่าจะหลักแสนครับ
จ่ายรายวันอย่างนี้ไปเรื่อย
แล้วมันเคยมีเหตุการณ์ที่ว่าไม่มีเงินจ่ายไหมคะ?
อ่าผมไม่ได้ส่งเขานานอะก็คือน่าจะหลายวันเป็นสิบสิบวันอะไรอย่างเงี้ย
ถึงขั้นเขาจะยกของในร้านไปขายอะไรครับ
ยกตู้ยกอะไรไปเลยอย่างนี้เหรอ ประมาณนั้น
แม่ก็บอกเขาว่าเออถ้าเขาจะเอาไปก็ให้เข้าไปเลย
แม่ก็กลัวกลัวเขามาทำร้ายลูกถูกไหม แล้วก็เลยเหมือนขอเขาไปเรื่อย ทำค่ะ
ใช่ แล้วก็แต่เราก็พยายามที่จะหามาจ่าย
ใช่ครับพอพอร้านมันเริ่มขายได้สักระยะหนึ่ง

แล้วก็ที่ร้านก็มีคนดูแล้วแม่กับพ่อก็ดู
ผมก็เป็นคนซื้อของเดินจ่ายตลาดมาลงที่ร้าน
แล้วก็ไปทำงานอย่างนี้ทุกวันทุกวันแล้ว ก็ค่อยๆเคลียร์ ค่ะ
ใช้เวลานานไหมในช่วงนั้นสำหรับหนี้สิน
หนี้นอกระบบร้อยละยี่ผมใช้เวลาประมาณหนึ่งปี
เคลียร์หมดก็เลยตัดสินใจคุยกับแม่ว่า อืม

มาเป็นร้านตรงเนี้ยที่เป็นร้านอาหารเหนือเต็มรูปแบบเนี่ย

จริงร้านอาหารเราเปิดมาทั้งหมดเจ็ดปีครับ
ลับความสำเร็จของร้านที่พี่นุ๊กคิดว่า
เราประสบความสำเร็จได้คืออะไร

ผมคิดว่าแม่ค่อนข้างทำอาหารได้อร่อย
รสชาติแหละที่ต้องคงที่ความอร่อยคุณภาพ
อันนี้คือเคล็ดลับที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จได้

ถ้าเคล็ดลับสำหรับพี่นุ๊กหนูว่าน่าจะต้องแบบอดทน

ฝากร้านหน่อยค่ะเปิดกี่โมงอยู่แถวไหนอะไรยังไง
ร้านอยู่กรุงเทพกีธาสี่สิบเก้าพื้นที่เดียวกับร้านวินวินเมี่ยงปลาเผา ค่ะ
ก็ร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงประมาณสี่ทุ่ม
ครัวปิดแต่ก็สามารถนั่งได้ ประมาณนั้นครับอืม
วยพรลูกชายหน่อยว่าเนี่ยอนาคตอยากให้ลูกประสบความสำเร็จยังไง
แม่อวยพรเลย ได้หลาน เอออวยพรเลยเต็มที่เลย มา
ค่ะแม่ก็อยากให้ลูกของแม่ประสบความสำเร็จให้มาก
ถ้ามีอะไรใจของแม่ถ้าอะไรพร้อมทุกอย่างก็อยากมีหลาน
เออ โอเค ค่ะ ให้พร้อมทุกอย่าง
อุ้ยทำไมอันนี้มันดูเยอะอะแม่เยอะ ไปไหมเนี่ย มันดูห่อไม่ได้แล้วอะตักเยอะตักเยอะไง
ดูตามัดตาเรือเลยแม่บอก จะขายห่อละกี่บาทเนี่ยห่อเท่านี้
สวย ค่ะ แม่ เลือดเลือดหนูหรือเปล่าเนี่ยที่ออก

แกะหอมแดงครับก็เตรียมทำน้ำพริกหนุ่มนี่แหละครับ
ถึงว่าทำไปน้ำตาไหลไปนะคะ